หรือไรหงฟ้าจึงมาเรียบดิน เจ้า
อยู่พรหมินทร์ไหนเลยมาสิ้นแค่เพียงพรม แดน โอ้โห

นกจากเมืองหนาวหนีหนาวมา

เหมาะที่สุดสำหรับฤดูหนาวนี้
ใครที่ยังไม่มีแฟน ก็มาดูนก

ไปก่อน เอออยู่ๆก็มองหน้าแล้วบอกว่าถ้ายังไม่มีแฟน ก็ไปดูนก ซะ เออ ก็ แนะนำให้ไปชมความสวยงามธรร
นะครับหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งเป็นช่วงเวลาที่
อยากที่จะไปชมตอนนี้สถานที่ตากอากาศต่างๆ ก็มีกิจกรรมต่างๆนะครับให้ไปดูนกดูอะไรต่างๆเกิดขึ้นนะครับ
ที่สำคัญตอนนี้เนี่ยนะครับเรื่องของลมหนาวอากาศหนาวเนี่ย
ตอนบนถ้าหากไปดูแถวบริเวณซีกโลกเหนือเนี่ยนะครับ
อีกไม่กี่วันช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ก็จะถือว่าเป็นวันที่เขาจะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการนะครับ
คือวันเหมายันนั่นหมายความว่า ซีกโลกเหนือตอนนี้ยังไม่ถือว่าเป็นฤดูหนาวนะครับซีกโลก เหนือหลังวันที่ยี่สิบสองถือว่าเป็น ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ อ่าดังนั้นนั่นหมายความว่าหลังวันที่ยี่สิบสองเนี่ยเป็นช่วงที่น่าจับตามองเรื่องของความหนาวเย็นอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับค่ะ อ๋อ อ่า
ว่าจะมีอากาศหนาวเย็นเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเรา ซึ่งก็คาดการณ์ว่าจะมีความหนาวกว่าช่วงที่ผ่านๆมานะ ครับ อืม
แต่ช่วงนี้ก็ได้สัญญาณมาหน่อยๆนึงละนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าตอนนี้มันไม่มีพายุใหญ่ๆเหมือนครั้งสองครั้งที่ผ่านมามีพายุช่วยดึงเอาลมหนาวมาเหมือนเราเปิดพัดลม จ่อใส่ เวลาเปิดแอร์ แ รง
ตอนนี้ไม่มีนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องนะครับที่ทำให้หลายพื้นที่เนี่ยนะครับได้มีโอกาสนะครับได้เจอกับอากาศหนาวที่แตกต่างออกไปจากครั้งที่แล้วนะครับ
เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับเป็นอากาศหนาวท้องฟ้าโปร่งตอนกลางวันแดดอาจจะแรงหน่อยแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นลักษณะลมหนาวที่จะมาพร้อมๆกับกลุ่มก้อนเมฆในช่วงกลางวันดังนั้นถึงแม้ว่าอากาศจะไม่เย็นมากแต่แดดก็ไม่แรงนะครับ
ดังนั้นลมหนาวรอบนี้จึงมีทิศทางเข้าสู่เมืองไทยของเราค่อนข้างเยอะกว่าช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับเราก็จะได้เจอลมหนาวแน่นอนครับ
ทิศทางของลมหนาวก็จะพามาผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคกลางตอนล่างนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือมา ปะทะเข้ากับแนวชายฝั่งทางภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็อาจจะต้องระวังหน่อยนี่เป็นทิศทางที่ กระแสลมเนี่ยนะครับเข้ามาปะทะเต็มๆ
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับในระยะนี้ก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยนะครับ
ทั้ง ไปทำกิจกรรมต่างๆนะครับไปออกเรือนะครับช่วงวันสองวันนี้ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
คุณผู้ชมครับหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับจากการตรวจสอบแล้วเนี่ยนะครับก็พบว่าอุณหภูมิในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับ
จะค่อยๆเริ่มเย็นลงนะครับหลังจากนั้นครับในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นคิวในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
แล้วก็วันศุกร์ก็จะเป็นคิวในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับก็จะมีอากาศค่อยๆเย็นลงเย็นลงอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าในช่วงวันสองวันนี้ภาคเหนือยังคงต้องเจอฝนอยู่นะครับเป็นฝนฟ้าคะนองหลังฝนหยุด อากาศจะเย็นลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
นี่คือการคาดการณ์ที่จะเกิดขึ้นก็คาดการณ์ว่าในช่วงวันพฤหัสนี้ศุกร์นี้จะเป็นช่วงที่เมืองไทยของเราเนี่ยนะครับมีอากาศเย็นลง เย็น มากที่สุดนะครับในรอบสัปดาห์นี้
ยังไงใครที่อยากที่จะไปสัมผัสอากาศหนาวลมเย็นถึงแม้ว่าจะไม่ได้หนาวสั่นเหมือนช่วงก่อนๆหน้านี้ที่เราเจอแม่คะนิ้งกันมาแต่ก็ถือว่าเป็นอากาศดีๆนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่จะมาถึงนี้แน่นอนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับภาคอีสานตอนล่างก็ต้องระวังกันหน่อยเรื่องของกระแสลมอาจจะแรงเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะช่วงเย็นแล้วก็กระแสลมเหล่านี้เองก็หอบเอากลุ่มฝนเข้ามาปกคลุมตามแนวชายฝั่งแล้วก็ทำให้เกิดลักษณะของคลื่นลักษณะของ
การแปรปรวนของกระแสอากาศเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับนี่คือการคาดการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับฝนก็จะค่อยลดลงแล้วนะครับก็คือว่าเป็นอากาศที่สบายไม่ได้หนาวเหมือนตอนนั้นที่หนาวตอนเช้าตอนบ่ายแดดเปรี้ยงแบบนี้โอเคกว่านะครับถึงแม้ว่าจะไม่เย็นมากแต่ว่ามีเมฆตอนบ่ายคอยปกปรุงแ
วิวทิวทัศน์ไปชมนกชมไม้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวคุณปา
นี่คุณผู้ชมบอกว่าไม่มีแฟนค่ะดิฉันจะไปดูนกตามที่คุณบอกเนี่ย

ได้เลยครับ เขามี นกหลายสายพันธุ์นะ ไปได้หมดทุกคน
เออไปได้หมดแหละนะ อืม เออ
ไปกับทั้งสองคนเลยก็ได้นี่ วันหยุดนี้
อย่านกทั้งคู่ไง อ่า เอา
เดี๋ยวผมไปถ่ายรูปนกให้ดูก่อนละกันว่า เอ๊ะมี ชนิดไหนบ้างเอาเชิญ เชิญ
จะได้ ไปจับจ้องดูให้ถูก

เยอะเต็มไปหมดเลยเนี่ย ถ่ายรูปซะหน่อย